ในท้องที่สพเคียนซาจังหวัดสุราชธานีค่ะ
คุณผู้ชมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะจากการกระทบกระทั่งกัน
เฉียวชนกันบนท้องถนนกลายเป็นข้อหาพยายามฆ่าเฉยเลยนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบสองปีขับรถอิซูซูบิวเอ็กซ์ค่ะ
เฉียวชนเข้ากับรถบรรทุกปรากฏว่าใจร้อนนะคะ
ลงมาจากรถแล้วใช้ปืนจ่อยิงคนขับรถบรรทุกแล้วก็หลบหนีไป
ภาพเมื่อสักครู่เนี่ยหลังจากที่หลบหนีไปแล้ว
เอาปืนที่ใช้ก่อเหตุไปซ่อนไว้ใต้หลังคาบ้าน
ของบ้านเลขที่สามสิบเอ็ดทับสี่หมู่แปดตำบลไซโสภาอำเภอพระแสง
จังหวัดสุราชธานีผู้ชายคนนี้ที่เป็นนุ่มใจร้อนคนนี้
ขับรถอิซูซูมิวเอ็กซ์มิวเอ็กซ์เนี่ยนะคะ
ชื่อว่านายยอดชายยังมีชาวอายุสามสิบสองปี
หลังจากที่ยิงเสร็จปุ๊บหลบหนีไปพร้อมอาวุธปืนกระบอกนี้นะคะ
เหตุการณ์เกิดค่ำคืนช่วงวันที่สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมา
จุดเกิดเหตุก็คือถนนสายควนคีรีวง บ้านหน้าควนสามัคคี
หมู่สองตำบลพ่วงพรมคอนนะคะอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราชธานี
คนที่ขับรถบรรทุกแล้วไปเฉียวชนกับรถของนายยอดชายเนี่ย
ชื่อว่าคุณกิติศักดิ์ หลังจากนั้นนะคะเขาก็ทะเลาะกัน
นายยอดชายชักปืนมายิงใส่กิติศักดิ์แล้วก็หลบหนีไปค่ะ
จากการสอบสวนทราบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยคือนายยอดชายตำรวจเขาก็เลยนี่แหละค่ะไปที่บ้านของนายยอดชาย
ไปจับกลุ่มตัวพร้อมกับยึดรถยนต์คันนี้ปืนที่ใช้ก่อเหตุ
ผู้ก่อเหตุค่ะยอมรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
ตำรวจก็เลยควบคุมตัวมาที่โรงพักเคียนซานะคะ
แจ้งข้อหาคือพยายามฆ่าข้อหานักด้วยนะคะ
แล้วก็ความผิดเรื่องของพรบออาวุธปืนนี่นะ
เป็นคดีที่เกิดขึ้นบนท้องถนนกลายเป็นคดีพยายามฆ่าไปอะ